เรื่องราวของวัฒนธรรมประเพณีดีเราก็มีมานำเสนอ
เชื่อว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหบางบ้านฝนตกหนัก
เมื่อคืนฝนตกหนักมากบ้านดิฉันคุณตกหนักใช่ไหม
ตกหนักแต่ไม่รู้ตัวเพราะนอนหลับยาว
หลับสบายคือฝนตกก็หลับสบายเนาะ
แต่ว่าบางพื้นที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล
ทั้งที่ช่วงนี้เป็นหน้าฝนแท้เลย
ก็เลยต้องมีการทำพิธีแห่นางแมวขอฝน

ไปดูกันว่าที่จังหวัดชายภูมินั้น
เขามีการจัดทำพิธีแห่นางแมวกันรูปแบบไหนค่ะ

หมู่บ้านหนองมงตำบลห้วยบงอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ
ชาวบ้านที่นี่เขาพากันมารวมตัวกันกว่าร้อยคนเลยนะคะ
เพื่อที่จะจัดพิธีแห่นางแมวขอฝน
ประเพณีคนอีสานโบราณเพื่อขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
หลังจากที่ฝนเนี่ยทิ้งช่วงตกมานานมาก
จนเขาประสบกับปัญหาความแห้งแรงอย่างรุนแรง
เพิ่งตกอกตกใจไปภายในพิธีเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะทำการตั้งขบวนแห่แบบนี้แล้วก็จะมีการร่ายรำมีเสียงพรงเสียงเพลงดนตรีเปิดตลอด
เพิ่งตกอกตกใจไปเพราะว่าแมวที่เขาใช้อยู่ในกรงนั้น ไม่ได้เป็นแมวจริง ตุ๊กตา มันคือตุ๊กตา มันคือแมว
แมวหรือว่าแมวปลอมนะคะก็จะใส่แมวปลอมเนี่ยไว้ในกรงแทนแมวจริง จะได้ไม่เป็นการแบบว่าทำร้ายสัตว์ครับ
ไม่ต้องกลัวว่าแมวจะป่วย
หรือว่าแมวจะเป็นหวัดใช่เพราะว่าคนที่เป็นหวัดก็คือคนที่หาม คนคือเด็กเด็กเหล่านี้
น้องที่หามไอ้กรงแมวปลอมเนี่ยป่วยหมดแล้ว
รำตอนนี้เป็นหวัดหมดแล้ว
ล้อเล่นคือมันเป็นประเพณีเป็นแบบว่าพิธีโบราณที่เขาเชื่อกันนะคะ
ก็ให้เด็กในหมู่บ้านเนี่ยถือกรงแล้วก็ร่วมขบวนแห่ฟ้อนรำกันไปตลอดทางเนี่ย
ชาวบ้านเขาก็จะยืนรอเพื่อที่จะสาดน้ำใส่กรงแมว
เขาเชื่อกันว่ายิ่งสาดน้ำใส่แมวแมวจะยิ่งร้องใช่ไหม

และถ้าหากแมวร้องเสียงดังเท่าไหนเนี่ยฝนจะตกเยอะเท่านั้น

คือเหมือนเป็นการเรียกให้ฝนตกลงมาเทวดาจะได้ยิน

แมวก็จะร้องไปนะคะโอ๊ยเปียกแมวก็จะร้องแบบนี้
ได้ร้องแบบนี้คนน่าจะร้องแบบนี้
น้องแมวน้องแมวนะก็เป็นบรรยากาศของอีกหนึ่งพิธีโบราณที่ชาวอีสานเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะคะเห็นไหม
ก็ออกมาฟ้อนรำคือเป็นพิธีที่แบบเอาจริงก็สนุกสนานเหมือนกันแต่ว่าแหมแต่ถ้าไม่มีพิธีนี้ก็ดีเพราะว่าแปลว่าฝนมันตกต้องตามฤดูกาล
แต่ถ้าไม่มีแปลว่าช่วงนี้มันแรง ใช่ก็คือทางภาคอีสานอะมันค่อนข้างจะแรงอยู่แล้วใช่ไหม แต่ก็เห็นทำทุกปีนะ
แล้วฤดูการทำนาการทำเกษตรกรแบบนี้ใช่ป่ะเกษตรกรรมต่างแบบนี้ก็ต้องให้ฝนมันตกบ้าง
คือคนกรุงเทพหรือว่าพื้นที่อื่นอาจจะไม่รู้ว่าอีสานแรงมากจริงนานทีฝนจะตกอะค่ะใช่แล้วนะคะ
ก็เป็นพิธีกรรมเป็นประเพณีที่เขาปฏิบัติสืบทอดกันมาก็หวังว่าจังหวัดชายภูมินั้นจะฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะ
ทุกจังหวัดเลยเช่นเดียวกันหน้าฝนก็ขอให้มีฝนตกแล้วกันเนาะ ฝากฟ้าฝนเทวดาแต่ที่ฝากแล้ว ฝากเทวดา
ฝากฟ้าฝนเทวดาให้ช่วยเป็นใจให้หน่อยแต่สิ่งที่อยากจะฝากจริงน่าจะฝากไปที่หน่วยงานภาครัฐ
ให้ช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของภัยแรงที่กำลังจะมาถึงนะครับ